ส่วนที่จังหวัดอำนาจเจริญนะคะ มีเหตุการณ์นักธุรกิจสาวค่ะ
ถูกฆ่าแล้วก็เอาศพเนี่ยมายัดใส่รถ และหลังจากนั้นเอารถคันนี้ไปจอดทิ้งไว้ข้างทางนะคะ
มีประชาชนไปพบเจอและแจ้งเจ้าหน้าที่ค่ะจุดที่คนร้ายเอารถไปจอดทิ้งไว้นะคะ
ก็คือบริเวณซอยทางเข้าทุ่งนาบ้านน้ำท่วมหมู่ที่ห้าตำบลเปือยอำเภอลืออำนาจจังหวัดอำนาจเจริญค่ะ
จากการสอบถามนายวินัยสายสินเป็นผู้ใหญ่บ้านแถบนี้เล่าให้ฟังบอก
รถคันนี้ลูกบ้านเป็นคนไปพบก่อนที่จะแจ้งให้เข้าไปตรวจสอบ
พบว่าเป็นรถคันเดียวกับที่มีประกาศตามหาในเพจฮักอำนาจเจริญ
ในรถเนี่ยพบคนนอนอยู่ในรถคาดว่าน่าจะเสียชีวิตแล้วนะคะ
ไม่ได้เปิดประตูเข้าไปนะคะก็เลยโทรศัพท์แจ้งตำรวจ
เมื่อตำรวจเข้ามาตรวจสอบพบว่ารถถูกล็อกจากด้านใน
ก็เลยต้องตามช่างกุญแจมาเปิด
ด้านในพบร่างของนางดวงจันทวีพันธ์อายุ สามสิบสาม ปี อาชีพธุรกิจส่วนตัว
นางดวงจันทร์อยู่ที่บ้านกุดสวยตำบลคำพระอำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญนะคะ
ซึ่งศพที่พบอยู่บริเวณที่นั่งคนขับนอนตะแคงอยู่
และมีการเอ็นเบาะฝั่งคนขับลงเพื่อที่จะปิดบังศพ
โดยผู้ตายมีถุงพลาสติกครอบทั้งศีรษะและพบมีบาดแผลถูกของแข็งตีที่หางคิ้วด้านขวา
และมีรอยเลือดติดอยู่บริเวณลำคอซึ่งลำคอมีรอยรัดสภาพศพอยู่ในท่าเกร็งนะคะ
สอบถามนายอนันต์โสภาลุลเป็นพ่อของผู้ตาย
ทราบว่าผู้ตายทำธุรกิจหลายอย่างค่ะทั้งค้าขายแล้วก็ธุรกิจเงินกู้
มีสามีแล้วนะคะสามีของผู้ตายทำธุรกิจเหมือนกันอยู่ที่ชนบุรีค่ะ
วันที่เกิดเหตุผู้ตายออกมาจากบ้านตั้งแต่แปดโมงเช้า
และบอกพ่อว่าจะไปทำธุระที่ธนาคารก่อนที่จะเกิดเหตุสลดขึ้นมาค่ะ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่มุ่งประเด็นไปที่การฆ่าชิงทรัพย
เพราะว่าก่อนหน้านี้ผู้ตายไปเบิกเงินสดมาประมาณหนึ่งล้านบาท
เอามาทำธุรกิจเนื่องจากตรวจสอบภายในรถเนี่ย
ไม่พบกระเป๋าใส่เงินและไม่พบเงินสดติดตัวอยู่ที่ผู้ตายเลย
เจ้าหน้าที่เก็บหลักฐานต่างอยู่ในรถ
และจะเร่งติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีนะคะ
ซึ่งบอกว่าพื้นที่นี้เป็นครั้งแรกนะ

เป็นคดีแรกที่ค่อนข้างสะเทือนขวัญตำรวจจะทำคดีนี้ให้เร็วที่สุดค่ะ ครับ